คนนี้ก็ต้องช่วยเหลือเหมือนกันค่ะที่จังหวัดชัยนาธนะคะ
แม่ค้าขายผลไม้ค่ะก็หวังแหละหวังจะได้รับเงินเยียวยา
แต่สิ่งที่ตอบกลับมาบอกว่าเธอเป็นนักศึกษา
เธอบอกเธอเศร้าใจมากเพราะตอนนี้เธอทุกข์หนักเลย
เลี้ยงลูกทั้งสองคนและหนึ่งในสองคนเป็นผู้พิการซ้ำซ้อนค่ะ
เงินมันออกทุกวันแต่เงินเข้าเนี่ยมันไม่มีเลย
และตอนนี้เหลือเงินติดบัญชีคุณสองบาท ไม่มีเลย
นี่เห็นบอกว่านักข่าวถึงขั้นเข้าไปแล้วไปขอดูบัญชีนะ
มีเงินติดบัญชีสองบาทสองบาทกดออกมาไม่ได้
เรื่องจริงเป็นเรื่องจริงเหลือสองบาทแค่นี้จริงๆนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวชนะภามั่นอ่วมอายุสามสิบปีค่ะ
เปิดเผยว่าตัวเองกับสามีเป็นพ่อแม่ของน้องนโมภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
น้องนโมอายุสิบเอ็ดขวบแล้วนะแต่ว่าเป็นผู้พิการซ้ำซ้อน

การรับประทานอาหารก็ต้องใช้ทางสายยางเอาแล้วก็ต้องสวมใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปตลอดเวลา
ปัจจุบันมีอาชีพขายผลไม้ตามฤดูกาลจริงขายอยู่ในกรุงเทพนะ
แต่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าก็เลยกลับบ้าน
เพราะว่าตอนนั้นตอนที่ได้รับผลกระทบแต่ละวันขายไม่ได้เลย
พอกลับมาถึงบ้านค่ะลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกัน
เริ่มลงทะเบียน ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาหวังมากๆ
หวังว่าจะได้เงินช่วยเหลือเยียวยามาซื้ออาหารมาซื้อผ้าอ้อมให้ลูกได้ใส่
และนอกจากนี้มีลูกสาวคนเล็กอีกหนึ่งคนด้วยนะคะ
แต่วันเวลาผ่านไปค่ะข้อความที่ได้รับกลับมา
บอกว่าขาดคุณสมบัติที่จะได้รับเงินเยียวยาโดยระบุว่าเธอเป็นนักศึกษา
พอเห็นแล้วไม่เข้าใจตัวเองไปเป็นนักศึกษาที่ไหนตอนไหนอย่างไร

เขาบอกว่าหนูยังเรียนอยู่หนูสามารถกู้กรยศได้
ทั้งที่เงินในบัญชีหนูมีอยู่สองบาท
หนูรอรอด้วยความหวังแต่สุดท้ายหวังหนูก็สลายไป
เพราะว่ารัฐเขาบอกว่าหนูยังเป็นนักเรียนอยู่ค่ะ
หนูควรทำยังไงดีคะ
หนูต้องไปร้องเรียนกับใครหนูต้องไปบอกใครดี
ว่าหนูไม่ได้เรียนแล้วหนูเป็นแค่แม่ค้าคนนึงที่หาเช้ากินค่ำ

เป็นแม่ค้าหาเช้ากินค่ำได้รับผลกระทบจากโควิดเต็มเนี่ยนะคะ
เธอก็วอนแหละประโยคของเธอคืออยากให้รัฐบาลเห็นใจหน่อย

และในแต่ละวันก็เปิดดูบัญชีตรวจเช็คเงินทุกวัน
นี่คือบัญชีนะมีสองบาทค่ะ

แต่บัญชีเนี่ยรอยอดห้าพันบาทจะเข้าจะเข้าจะเข้า
มันไม่เข้าสักทีเปิดไปทีไรมันเท่าเดิมสองบาทสองบาทแบบนี้ค่ะ

คุณชนะภาคะวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ เข้าเว็บไซต์อีกครั้ง
ลองอีกครั้งไปทบทวนสิทธิ์อีกครั้งค่ะ